แต่ว่าล่าสุดตอนนี้ก็กลับมาใช้กันได้ตามปกติกว่าร้อยละเก้าสิบแล้วค่ะ
ส่วนไต้ฝุ่นเมกีนะคะที่พัดถล่มจีนก็ทำให้อาคารหลายแห่งนะคะพังถล่มลงมาค่ะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ขณะที่อาคารหลังหนึ่งในมณฑลเจ้อเจียงทางตะวันออกของจีนพังถล่มลงมานะคะ
หลังจากพายุไต้ฝุ่นเมกีที่พัดเข้าสู่ประเทศจีนตั้งแต่เมื่อวานนี้ ได้ก่อให้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก
โดยมีปริมาณน้ำวัดได้ สามร้อย มิลลิเมตร ส่งผลให้น้ำจากแม่น้ำซื่อสีเอ่อล้นตลิ่ง และไหลเข้าท่วมบ้านเรือนหลายแห่ง
ระดับน้ำสูงถึงชั้นสองของอาคารค่ะทำให้อาคารถึง เจ็ดสิบเจ็ด แห่งพังถล่มลงมา
ซึ่งในวันนี้ทางการจีนก็ยังระดมหน่วยค้นหาและกู้ภัยออกตามหาประชาชนที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักพัง
หลังจากเมื่อวานนี้ได้เกิดเหตุดินถล่มที่หมู่บ้านสุยจางมณฑลเจ้อเจียง
จนเป็นเหตุทำให้มีผู้เสียหายแล้วก็มีผู้ที่สูญหายไปอย่างน้อย ยี่สิบเจ็ด คนนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองและมีฟ้าผ่ากว่า แปดหมื่น ครั้งนะคะ
จนทำให้เกิดไฟดับทั่วรัฐ ส่งผลกระทบต่อประชาชนกว่า หนึ่งล้านหกแสนคน
รถไฟรถรางต่างก็ต้องหยุดให้บริการ ส่วนสัญญาณไฟจราจรก็ไม่สามารถใช้งานได้
เที่ยวบินเข้าออกจากท่ากาศยานแอดิแลตทั้งหมดก็ต้องถูกยกเลิก